มาทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดบุรีรำ
พอมาถึงปุ๊บนายจ้างให้กักตัวก่อนสิบสี่วัน

ให้เงินไว้สองพันเอาไว้กินแล้วกันนะ
แต่นายจ้างลอยแพ้ไว้แบบนั้นเป็นเดือน

ไปรับจ้างตามโรงพยาบาลจนคุณหมอทราบเรื่อง

สุดท้ายตัดสินใจปั่นจักรยานจากบุรีรำ

เพราะเขาเขียนข้อความเอาไว้ท้ายรถว่า
ถูกผู้รับเหมาทิ้งจะกลับบ้านค่ะ
ขอคนใจดีช่วยส่งเรากลับบ้านด้วยค่ะ

ไปถึงสุราธานีกี่วันถึงอะคุณ
มันไม่ได้ข้ามจังหวัดนะมันข้ามภาค
มันไกลเหลือเกินครับ นะเขาปั่นจักรยานอยู่ริมถนนทางหลวงครับหมายเลขสองสี่ครับเป็นเส้น ใช่ค่ะ
อำเภอบ้านกรวดมุ่งหน้าเข้าไปยังนางรองบุรีรำแล้วก็จะไปต่อไปต่อตามเส้นทางที่เขาตั้งใจเอาไว้

ถูกผู้รับเหมา นะฮะ

ขอคนใจดีช่วยส่งเรากลับบ้านด้วยขอบคุณค่ะนะฮะ
พอพลเมืองดีไปเห็นเป็นนักศึกษา

ก็เลยซื้ออาหารให้นั่งกินกันก่อน
น้องสองคนนี้ต้องชื่นชมดังเลยนะ

มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาปั่นจักรยานแบบนี้

ชื่อคุณสมประสงค์กับคุณพัชนัน
เขาบอกว่าอายุห้าสิบปีทั้งคู่แล้วนะฮะ
เขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยนะอยู่ที่ท่าชนะสุราช
มีอาชีพทำงานรับเหมาก่อสร้าง

ผู้รับเหมาได้พาตนเองกับภรรยามาทำงานที่นี่สี่คน
แต่พอมาถึงมันก็มีเรื่องของโควิดอยู่

ป้องกันเรื่องของโควิดแล้วก็จ่ายค่าแรงล่วงหน้าให้สองพันแค่นั้นพอ
แล้วก็ผู้ระเหมาก็หายไปเลยปล่อยเขาไว้ในแคมป์คนงานเดือนกว่าแล้วคุณผู้ชม
เงินสองพันมันก็ไม่พอหรอกสี่คนนะฮะหางานทำก็ไม่ได้ทำยังไง
ตัดสินใจตะเวนรับจ้างทำความสะอาดบ้างรดน้ำต้นไม้บ้าง
ของานตามโรงพยาบาลทำบ้างเพื่อขอเงินซื้อข้าวกินครับ
พอเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณหมอในโรงพยาบาลฟังคุณหมอฟังแล้วเนี่ยสงสารจับใจ
คุณหมอก็เลยให้รถจักรยานมาใช้สองคันเอาไว้ปั่นทำงานหาเงินแล้วกัน
สุดท้ายไม่ไหวแล้วมันก็อยากกลับบ้านเนอะไม่มีเงิน
ก็เลยตัดสินใจครับปั่นจักรยานเขียนข้อความติดท้ายจักรยานจะกลับบ้าน
แล้วก็ปั่นกลับบ้านนะฮะเขาบอกว่าเผื่อมีคนเห็นจะได้ช่วยเขากลับบ้านให้เร็วกว่านี้หน่อยเนี่ยฮะ
เขาเขียนไว้แบบนี้นะฮะถ้าไม่มีคนช่วยตัดสินใจเลยจะปั่นให้ถึงสุราชนี่แหละครับ
นะฮะอาศัยนอนตามสาราริมทางต่างขอข้าววัดกินไปเรื่อยนะฮะ
พี่สมประสงค์เขาบอกว่าเงินค่าแรงที่ถูกโกงไปโอเคไม่เป็นไร
ไม่ตายก็หาใหม่ได้ตอนนี้ขอกลับบ้านก่อนได้ไหมสงสารเมียเหลือเกิน
เมียเป็นโรคปอดด้วยยาที่เอามาก็หมดแล้วด้วยเอาฟังพี่เขาหน่อยครับ
วันหลังมาเนี่ยผมทนไม่ไหวผมเลยปั่นจักรยานจากบ้านกวด มาประโคนชัย
หมออนามัยครับชื่อหมอปีดา ครับ ตอนเช้าไปกวาดอาศัยกวาด ทำความสะอาดอนามัยให้เขาก็แลกข้าว ว่าตังค์มันไม่มี อ๋อเขาให้มา อ๋อแลกข้าวกิน
ตอนนี้แค่อยากจะกลับบ้านว่าแฟนไม่สบาย
ว่าเขาไม่มียากินเนอะ
แค่อยากกลับบ้าน

ผมแค่อยากกลับบ้านแค่นั้นเอง

เคยมีพลเมืองดีที่เจอเขาเนี่ยนะ

เดี๋ยวจะประสานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้

ก็เลยไม่รู้ว่าแล้วเขาจะไปขอให้ใครช่วยได้อีกนอกจากการปั่นจักรยานเนี่ยกลับให้
ถึงบ้านแล้วกันแค่นั้นพอตอนนี้อยากให้หน่วยงานไหนก็ได้ส่งเขากลับบ้านทีจะวิธีไหนก็ได้เขาขอแค่นั้น
เพราะเขาอยากกลับบ้าน ไปหาข้าวกินที่บ้านอะเพราะเมียก็ป่วยด้วย โอ้โหเนี่ยครับอีก สองชีวิตที่รอความช่วยเหลืออยู่อืม เห็นใจเป็นไงพี่เบิร์ตสองข่าวไปจุกๆ
แค่นี้ช่วยเขาหน่อยนะครับ
ถ้ายังไม่ถึงอยู่ตรงไหนติดต่อมานี่เดี๋ยวผมส่งกลับบ้านให้
อันนี้ผมพูดจริงแค่นี้เองเรื่องแค่นี้เอง